คุณผู้ชมวันนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะคะมาดูเรื่องของตัวเลขกันหน่อยนะคะ
ของมันต้องมีนะคะของมันต้องมีพาไปหลายที่ค่ะ
ที่แรกจะพาไปที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ
ที่นี่คือวัดสี่แยกเจริญพรค่ะบรรดานักเสี่ยงโชคเข้าไปรู้ไหมคะ
เขาโฟกัสไปที่จุดไหนไปที่หลวงปู่หลิวนั่งอยู่บนพญาเต่าเผือก
ไหนอะ หลวงปู่นี่ หลวงปู่หลิวนั่งอยู่บนพญาเต่าเผือกโอ้ใหญ่
ไม่ใช่เตางอยนะจ๊ะเตางอยต้องไปสกลนครค่ะ
นี่ที่นครปฐมนะคะมีความสูงสักประมาณสิบเมตรค่ะ
แล้วรู้ไหมคะว่าหลวงปู่หลิวเนี่ยท่านชอบฉันอะไร
เต่าเนี่ยเรารู้อยู่แล้วแหละผักใช่ไหม หลวงปู่หลิวชอบฉันกล้วยน้ำว้า ผักบุ้ง
นี่ค่ะชาวบ้านก็เลยเอากล้วยน้ำว้าแล้วก็ผักไปถวายนะคะ
ทีนี้มีการพูดคุยกับคุณสมหมายอายุสี่สิบปี
เป็นนักเสี่ยงโชคที่มากราบไหว้ขอพรจากหลวงปู่หลิว
บอกว่าตั้งใจเลยตั้งใจมากตั้งใจจริงจะมาขอโชคขอพร
หลวงปู่หลิวเพราะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่หลิวนะคะ
วิธีการขอก็คือจุดทูปเสียงทาย
คุณสมหมายจุดทูปเสียงทายคุณสมหมายเป็นผู้หญิงนะคะ
จุดทูปเสียงทายได้เลขอะไรล่ะจ๊ะ
เลขอะไรถ้าเกิดทูปไม่มีจะบอกแล้วนะ
อ่านี่เลขซ้ายค่ะพี่ต้นพี่ต้นจัดก่อนเลย

สองเนี่ย อะไรไม่รู้อะ อ๋อเหรอ ทั้งหมดอะ ห้าหนึ่งสองเออขวามือเลขอะไรอะ โอ้โหแล้วทำไมหมึกเปื้อนขนาดนี้ แปดสามแปด ถูกก๊อฟก๊อฟวันนี้ก๊อฟ
ก๊อปเลขเคลื่อน ไม่ก๊อปเลขเคลื่อนอะวันนี้ สาธุ หกหก
เขียนมาว่าแปดห้าแปดอะ ก็ผมเห็นเป็นสามไง มันจะห้ายังไงจะเป็นห้าได้ยังไง

แต่ข้างบนเป็นหกเฮ้ยพูดออกไปทำไม พี่
พี่ไม่ใช่ข้างบนเขาแปดข้างบนแปดถูกแล้ว

ค่ะคุณผู้ชมนี่จุดแรกนะคะไปต่อที่อ่างทองวัดสนามชัยเขต
วัดสนามชายเขตเวลาไปขอต้องขอใครอะ
นี่ไอ้ไข่ณวัดสนามชายเขตนะคะ

จะมีเลขปลายหางประทัดแขวนอยู่ที่คอด้วยไหนอะเมื่อสักครู่ยังมีไหม เห็นแวบๆค่ะแล้วเลขปลายหางประทัดนี่นี่นี่เห็นไหมหกเก้ากับสาม มีฮะ
อะไรอะเมื่อกี้เลขปลายหางประทัดที่คล้องที่คอไอ้ไข่อะหกเก้ากับอะไรนะก๊อฟ แหม สามเจ็ดสอง
ภาพให้เลย ดิฉัน ก็ตาไม่ไหวด้วย หกเก้ากับสามเจ็ดสองนะคะนี่แหละค่ะหลายคนก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะเอาเลขนี้แหละไปซื้อลอตเตอรี่งวดสุดท้าย นี่ไง นี่ไงนี่ไง

วันนี้งวดแรกของปีหกห้างวดแรกของปีสุดท้าย

งวดแรกของปีนี้
คุณผมว่าคุณไปไหว้ไข่ก่อนดีกว่า
นอกจากอ่านเลขเคลื่อนแล้วยังแบบพูดเคลื่อนด้วย
เราไม่ค่อยดีแล้วรสลินงวดนี้รสลินควรหยุดนะคะ
หยุดฮะหยุดงวดนี้แล้วงวดหน้าค่อยแก้ตัวใหม่
งวดสิบเจ็ดมกรางวดนี้งวดแรกของปี

พาไปไหว้ขอพรจากท้าเวสุวรรณกันหน่อย

คนนิยมไปแล้วก็มีหลายที่เลย
ท้าเวสุวรรณครับพาไปที่วัดพานทอง
เมื่อวานกลุ่มชาวบ้านเป็นร้อยคนทีเดียว
ร่วมพิธีบวงสวงรูปปั้นท้าเวสุวรรณสององค์
ที่นี่เขามีทั้งองค์สีแดงและองค์สีเขียว
ความสูงก็ประมาณสักสามเมตรกว้างหนึ่งเมตรได้
พลาดไม่ได้ก็ต้องไปส่องดูเลขปลายประทัดที่จุดในพิธี
เอาไปเสี่ยงโชคกันในวันนี้นะครับ

แล้วคุณผู้ชมก็ดูสิว่าเลขใบประทัดเขาเป็นเลขอะไร
ปีนขึ้นมาให้ดูแล้วชาวบ้านนี่ครับนี่ด้วยหกเก้าเก้านะฮะ
ทีนี้ชาวบ้านเชื่อเหลือเกินว่าการทำพิธีบวงสวงในครั้งนี้เนี่ย
มันจะเป็นการแก้เคล็ดยับยั้งการเสียชีวิตของคนในหมู่บ้าน
เนื่องจากที่ผ่านมามีคนในหมู่บ้านชาวบ้านเสียชีวิตกันทีละสองศพสองศพติดต่อกันเป็นเดือนครับ
โดยเฉพาะเดือนที่แล้วมีผู้เสียชีวิตเดือนเดียว เจ็ดถึงแปด ศพเลย
ชาวบ้านก็เลยคิดว่าการทำพิธีจะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไป
แล้วก็จะได้โชคดีกลับคืนมาก็ขอพรท่านท้าเวสุวรรณสององค์นี้ไปนะฮะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ พาไปที่นครสวรรค์ที่นี่ก็มีท้าวเวสสุวรรณเช่นเดียวกัน
ชาวบ้านก็ไปไหว้ขอโชคลาภนี่องค์ใหญ่องค์โตไม่แพ้ที่อื่นเลยนะ
เขาตั้งอยู่ที่บริเวณทางโค้งถนนพระหลโยธินที่ตำบลเขาชายทงอำเภอตากฟ้า
ชาวบ้านก็ไปเอาดอกไม้ไปเก้าสิบเก้าดอกน้ำแดงเก้าสิบเก้าขวดไปถวายแก้บนเพราะงวดที่แล้วคนดวงดีเขาก็ ไปขอแล้วเขาก็ได้กัน

ถนนเลยขับผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นอยู่แบบนี้เลยนะฮะชาวบ้านก็ไปนี่เห็นไหมค่ะ
นี่เขาก็มีปงมีป้ายแล้วก็รูป องค์ใหญ่โต ปีนี้
นี้เป็นปีของทาเวท ใช่ใช่
เขาก็โชว์ให้แบบนี้เอานี่ไงเลขอะไรอะส่องเอาละกันนะแล้วก็ก้านทูบนะฮะ
ชาวบ้านที่ไปเขาบอกแบบนี้ว่านะฮะสร้างรูปปั้นทาเวสุวรรณเนี่ยเอาไว้จุดนี้เพราะอะไร
เพราะในอดีตอย่างที่พี่ต้นตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าทำไมต้องสร้างริมถนน
ตรงนี้มันเป็นทางโค้งทางโค้งนี้มันเกิดอุบัติเหตุรถชนคนตายบ่อยเหลือเกินนะฮะ
ก็เลยชาวบ้านเขาก็เลยมาสร้างรูปปั้นตรงนี้เอาไว้ให้ท่านแบบปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
อ๋อเป็นกุศโลบายไงอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเห็นท่านเนี่ยจะได้ชะลอแล้วเหมือนกราบว่า
ยกมือไหว้หรือว่าบีบแต่อะไรอย่างเงี้จะได้มีสติขึ้นมาพอสร้างเชื่อไหม
อุบัติเหตุลดลงอย่างเห็นได้ชัด โอ้ชาวบ้านก็เลยโอ้ท่านน่าจะบันดาลพรหรือว่าทำให้สิ่งชั่วร้ายปัดเป่าไปแล้วก็ทุกคนก็เลยโชคดีกันไป อืม เออไม่น่าเชื่อเนาะ ครับ ตามกันต่อ
วันนี้โค้งสุดท้ายนะฮะชาวบ้านหลั่งไหลไปไหว้สารเจ้าพ่อเสือ
ที่จังหวัดปราจีนบุรีสารเจ้าพ่อเสือจำได้ไหม
ที่เขาขอเลขจากแผงฟันแผงฟันซ้ายแผงฟันขวาครับ
รอบนี้อีกทีหนึ่ง ศาลเจ้าพ่อเสืออยู่ถนนสายสามศูนย์สี่กบินบุรีนครราชสีมา ค่ะ
แต่พิกัดจริงอยู่จังหวัดปราจีนบุรีเครื่องเส้นไหว้ต่างนานามากมายฮะ
และเครื่องเส้นไหว้ที่นี่เนื่องจากท่านเป็นเจ้าพ่อเสือ
เครื่องเส้นไหว้จะเป็นกล้วยน้ำว้าไม่ใช่เป็นเนื้อวัวเนื้อควาย
หรือกระเบือนะเลือดสดหัวหมูหมูหันมีหมดเลย
หมูหันหัวหมูเลยเหรอมีหมดเลยเพราะว่าถูกรางวัลมา
รอบนี้ก็เลยเอาหัวหมูหมูหันมาถวายแม้หมูจะมีราคาแพงก็ตาม
นางรำก็มีนางรำแก้บนก็มีด้วยแล้วมีการจุดประทัด สองพัน นัด
เลขปลายประทัดเดี๋ยวเห็นชัดที่หน้าจอทีวี
เลขปลายประทัดปุ๊กเป้งปุ๊กเป้งเรียบร้อยเอารีบจุดหน่อย
แผงจะหมดแล้วพอมันโป้งมาข้างหลังสุดท้าย
ตัวเลขก็กระเด็น กันไหนอะ เอาส่องใกล้ๆหน่อย ตึ้มนี่อะไร
โอเคมองไม่เห็นเลย โอเคทำไมวะ ยังไม่เห็น
พี่จะขัดใจคุณผู้ชมไม่ได้นะคะวันนี้เนี่ยพี่ห้ามขัดใจเลย
โอเคเอามองไม่เห็นไม่เป็นไรสุภโชคบอกให้ครับ
เลขปลายประทัดด้านบน หกหรือห้า เออ ห้าศูนย์ ห้า
ตัวเลขเขียนห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดสองทำไมตาหันไปมองเป็นหก
ใจคอไม่ดีแล้ว เห็นไหมเห็นไหมอ๋อห้าห้าห้าอันนี้ชัด เห็นหกสองรอบแล้วนะฮะวันนี้นะ
เจน ห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดสอง นี่ศาลเจ้าพ่อ เสือนะครับ เออ
ขยับต่อไปที่อาสมพ่อปู่ฤษีนารอดวังพญานคราช
อาจารย์ดวงพรปิ่นฟ้าหรือหมอดูหน้าสวย
หมอดูหน้าสวยอยู่ที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับ
รอบนี้คึกคักตลอดทั้งวี่ทั้งวันที่ดูรถดิ ที่จอดแทบจะไม่มีอยู่แล้วแน่นเลยฮะ
อาจารย์ดวงพรมีการจุดทูปเสี่ยงทายหน้าปู่ฤษีด้วยฮะและ

หมอดูหน้าสวยพอใส่แมสไหนว่าสวยบางคนไม่รู้จักเอาเลยถอดให้ดูเลย
ร่ามันชัดเจนนี่หมอดูหน้าสวยนะครับอาจารย์ดวงพรนะครับ
แล้วก็มีการจุดธูปเสียงทายได้เลขเจ็ด เก้า ใช่ใช่ไหม เจ็ดเก้าสี่รอบนี้นะครับที่จังหวัดตราดนะครับหมอดูหน้าสวยเปิดหน้าสวยให้เห็นชัด สี่ ใช่ใช่
กำลังมาแรงไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ

มีมาหลั่งไหลแบบเทน้ำเทท่า